ทุกวันนี้แตกค่ะแตกนี่หมายถึงแตกหักกัน
หนึ่งแล้วนะและแตกที่สองคือนี่
ดั้งแตกจมูกแตกซิลิโคนเบี้ยวเลย
หัวตรงนี้ด้วยเพราะว่าโดนอะไรรู้ไหมขวดน้ำหอม
เอามาทุบทุบหน้าครับนี่เป็นเพื่อนรักกันจริงเหรอ
ใช่ค่ะ โดนบุกเข้าไปทุบถึงห้อง
ทะเลาะกันเรื่องผู้ผู้ชายนี่แหละ อ้าว

บุกเข้ามาถึงคอนโดเลยนะบุกมาถึงห้องเลย
สภาพของห้องในคอนโดเธอข้าวของกระจัดกระจาย
นี่ไม่ได้แค่โดนขวดน้ำหอมทุบดั้งอย่างเดียวนะ
แต่กลายเป็นรื้อค้นข้าวของหมดเลยอะค่ะ

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมิถุนาแล้วอะค่ะ

ไปแจ้งความที่สนห้วยขวาง
มันไม่คืบหน้าก็เลยต้องมาหาคุณกันจอมพลัง

ตีสี่ยี่สิบสามนาทีมาเลย
ที่เดินกันมาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นลูกศรชี้

อยู่หน้าห้องแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม

อันนี้คือตอนที่แบบจะเข้าไปแล้วนะ

อันนั้นน่ะคือเกิดเหตุทำร้ายร่างกายแล้วนะ

พลอยกางเกงเขียวคือพลอยนี่พลอยเดินตามออกมา ครับ
แล้วก็มีแฟนพลอยอีกคนนึงนะคะ

ลิฟต์กล้องวงจรปิดในลิฟต์ก็เห็นชัดเจน

หลังจากที่เกิดเหตุนี่เห็นไหมสามคนเลย

ยังมีแชทที่โรสคุยกับผู้ชาย

ต้นต้นเหตุเพราะว่าโรสหึง

แล้วก็มีการขู่ด้วยนะให้ฝ่ายชายระวังตัวหน่อย
ฝ่ายชายตอบกลับโรสมาว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอย่าเยอะ

แล้วก็ส่งไปหาผู้ชายซึ่งเป็นคนบาร์โฮส
ใช่ค่ะแล้วฝั่งดรีมบอกว่า
จริงบอกกับโรสไปแล้วนะ
ว่าไม่ได้ยุ่งเลยกับผู้ชายบาร์โฮส

แต่ว่าฝ่ายผู้ชายทักมาแล้วก็ชวนดรีมไปเที่ยว
ดรีมก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่ชอบเขาอะ

ทำไมรอปภถึงให้โรสกับเพื่อนเนี่ย

ว่าเอาบัตรไปแตะเปิดประตูให้อีก จริง
คอนโดเดียวกันนะคุณแต่อยู่กันคนละตึก
แล้วเพื่อนเขาก็เลยมาล็อกหนูสู้ไม่ไหวก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วเขาก็พังห้องหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะแต่เพื่อนที่เขามาอีกสองคนผู้ชายไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเพื่อนผู้หญิงเขาตอนพอที่หนูลุกจะสู้
เขามาล็อกไว้ค่ะให้ไปแจ้งตำรวจเลยพี่เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวประมาณเนี้ยค่ะก็ขู่แบบว่าถ้าไปเจอที่ทำงาน

แบบให้ระวังตัวไว้ให้ดีจะเอาให้หนักกว่านี้ประมาณนี้ค่ะ
ยืนยันหน่อยว่าตัวเราเนี่ยทุกวันนี้ได้คบกับผู้ชายที่
ไม่ค่ะไม่ได้คบไม่ได้คุยเลย
แค่ว่าเขารู้วันที่หนูมีปัญหา
แล้วเขาก็มาขอโทษว่าแบบเหมือนเป็นต้นเหตุที่เกิดจากเรื่องนี้ค่ะ

ตามความคืบหน้าแต่เอ๊ะทำไมรปภถึงสแกนให้ฝั่งโรสกับพลอย
แล้วก็แฟนพลอยขึ้นมาบนตึกได้ทั้งที่ต่อให้อยู่คอนโดเดียวกัน
แต่ก็อยู่คนละตึกอะคือเขาแค่บอกว่ามาหาเพื่อนอย่างนี้ก็ปล่อยให้ขึ้นมาเลยเหรอ
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนฟังคุณกันจอมพลังหน่อยค่ะ
บอกนะคะว่าตอนนี้เรียกฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทั้งโรสพลอยแล้วก็แฟนพลอยมาแล้ว
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกครั้งที่๒
แล้วไม่มารับทราบข้อกล่าวหาจะออกไหมจับแล้วนะ

ได้รับบาดเจ็บสาหัสบุกรุกยามวิการ

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ